เขาก็เอาเราไปชก
ก็ชกกันแบบมีมอไซค์ล้อมสองสามร้อยคัน อะไรอย่างเงี้อ่าอ่าอ่
หนีตำรวจมาเราก็หนีอะไรอย่างนี้

โหเนี่ยกองเชียร์มา ยี่สิบสามสิบ คน

จัดเสร็จปุ๊บเห็นโวยวายโวยวายกันข้างหลังครั้งหนึ่งนะ

ไหมครับ มีคนรู้จักมีเพื่อน

มันมีอะไรบ้าง เล่าหมดแก้วกับผมดอมทัชธรไปคุยไปเค้น
มีเรื่องอะไรยังไม่เคยเล่าให้พวกเรารู้หรือเปล่า วันนี้ผม
อยู่กับเป้ชนะวรศาสตร์ชื่อนี้ฟังชื่อใครวะ นึกไม่ออก แต่ถ้า
นักสู้ใต้ดิน คุณแล้วไหม เคยได้ยินแล้วใช่ไหม นี่แหละฮะ
เป้ชนะวรศาสตร์หนึ่งในผู้ก่อตั้งอยู่กับผมแล้ว แต่ก่อนหน้าที่

สโมสรนักสู้สโมสรคนอยากชกกันอะอยากฟัดกันอะต่อยกันแต่ว่า
แล้วก็ไม่ต้องเป็นมวยก็ได้ มีความขัดแย้งหรืออะไรไม่เลย
เอาคนที่ไม่รู้จักกันมา ชกกันเลย อย่างเงี้ยผมเข้าใจถูกไหมเป้
ถ้าในระยะแรกใน สามสี่ ปีเนี่ย เข้าใจถูกต้อง อ๋อ
ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีการฝึกซ้อมหรืออะไร
แค่คุณอยากจะต่อยคุณ เข้ามาในกลุ่มคุณหาคู่ชก อ่า อ๋
คุณมีแค่ผ้าพันมือไม่มีเบาะ อันนั้นคือเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเลย ไม่ต้องมีการฟิตซ้อมร่างกายอะไรมาก อ๋อ
แค่อยากเจอกันไม่ต้องมีวัดน้ำหนักไม่ต้องอะไร เอางี้หมายความว่าตอนแรกนี่คือ
สมมุติผมน้ำหนักเจ็ดสิบอีกคนล่อไปเก้าสิบอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่กว่าผมเยอะเลย ก็ต่อยกันได้เหรอ เออผมไม่เอาดีกว่า ก็ถ้าคุณดอมเอา
บ้าหรือเปล่า หนักตั้งเก้า สิบ คือตอนแรกไม่มีการสกรีนน้ำหนัก เออ
ไม่มีการแบ่งรุ่น lightweight heavyweight อะไรไม่มีเลย มันก็มีนะแต่คือมันไม่ตายตัว
คือคุณอาจจะชกข้ามรุ่นก็ได้ถ้าคุณพอใจ แต่ ก็มีเกณฑ์น้ำหนักให้ อ๋อ
อาจจะห้าโลหกโลในยุค แรกๆในช่วงแรกๆ เออ นั่นคือเมื่อตอนแรกตอนก่อตั้ง
Fight Club Thailand แล้วทุกวันนี้เป็นไงเป้ ทุกวันนี้มันเหมือนหลาย ๆ อย่าง
ดูการคอมเมนต์อ่าเช่นการน้ำหนักมากไปเนี่ยมันมีผลแรงปะทะ อะไรต่างๆมันมีผล อ๋อ

ที่มาที่ไปการก่อตั้ง
ผมเชื่อว่าคนดูอาจจะเคยฟังการสัมภาษณ์มาแล้ว
แต่ทีนี้รายการเราเล่าหมดแก้วครับเป้ครับ
ก่อนจะหมดแก้วอยากให้เป้เล่าเรื่องที่
คิดว่าคนดูผมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
แล้วเป้เองเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ก่อตั้งเลยไหม

หรือว่าช่วงยุคกลางหรือว่ายังไง
อาจจะเป็นยุคเริ่มแรกๆเลยครับ
ก็คือเราเห็นเนี่ยพี่เบียร์โสพลนั่นกุล

เขาก็ชวนรุ่นพี่เขาเนี่ยที่นั่งเล่นเกมด้วยกันเนี่ย

อ๋อ ตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่

เอาแล้วตอนนั้นคือเป้ชอบการต่อสู้อยู่แล้วไหม ชอบ

เราเกเรเราก็ต่อยคนไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเพื่อนก็เห็นว่าด้วย character เราอย่างเงี้ย

ใช่ตอนนั้นก็ยังเป็นพื้นปูนอยู่

ผมก็ดูผมขอสมัครชกหน่อยครับ

ก็ชกกันแบบมีมอไซค์ล้อมสองสามร้อยคัน

หนีตำรวจมาเราก็หนีอะไรอย่างนี้

น่าจะไปต่อยแล้วโดนลูกโดนตาเขา

ใช่เราก็พยายามทักไปหาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย

ใช่ใช่ใช่คนต่อไปอย่างเงี้ยผมก็ใส่ให้
อ้าวแต่ว่าไอ้การใส่นวมมันเพิ่งมาในช่วงสักสามปีปะ

เพราะว่าพอหลังจากที่ผมชกเนี่ย

เริ่มแบบเป็นพันเป็นหมื่นเข้ามาในกลุ่ม

พี่น่าจะมีนวมหน่อยนะมีอะไรหน่อยนะ

แต่ทีนี้พอรู้แล้วว่าเป้เข้ามา

ยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยอะ
หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคณะ

จะของคนที่มาต่อยก็ได้

อยากให้เล่าก่อนหมดแก้วฮะ
ยุคแรกเริ่มเนี่ยมันก็มีทีมงานที่เป็นระดับหัวเหมือนกัน
ตอนที่เราเริ่มเป็นกระแสเนี่ยเราเริ่มไลฟ์สดครั้งแรก

นี่มันคืออะไรมันอันตรายไหมพวกมึงทำอะไรกันอยู่ อ๋อ

บางคนก็เฮ้ยกูชอบว่ะ หลากหลากหลายคอมเมนต์ ครับ
เราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันต่อไปดี
เพราะว่าโอ้ทั้งนักข่าวทั้งนิตยสารทั้งอะไรโทรมาทั้งวันเลย
เช็คคือ ยี่สิบสามสิบ คิวอะไรอย่างเงี้ย

มันก็มีบางเสียงที่ว่าเฮ้ยเราเป็นของเราแบบนี้

ในเรื่องทัศนคติในเรื่องของวิธีการดำเนินงานต่างๆเนี่ย

เป็นเรื่องของความคิดเรื่องของความอีโก้ของแต่ละคน
ในการที่อาจจะขึ้นมานำ อะไรประมาณนั้น
คนที่นำอะมีแค่คนเดียวไหม

แล้วก็จะอาจจะมีอีกคนนึงที่เขาก็พยายามที่จะแบบ
วางโครงสร้างหรืออะไรที่พยายามจะวางอีกเวนึง
อ้าวแสดงว่าหัวกับรองคิดไม่ตรงกัน

ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของการนำมากกว่า

พอนำไม่ได้คืออยากจะไปนำอีกอย่างหนึ่ง

พอมันไม่ตรงกันก็ด้วยเรื่องของอารมณ์
ซึ่งต่างคนอาจจะมีต่างอีโก้

แยกกันปุ๊บแล้วยังไงต่อ

ก็มีอีกอันหนึ่งขึ้นมา

ตอนที่เป้บอกว่า
สองคนเนี้ยคิดไปคนละทาง

แล้วกลุ่มที่เป้ยังอยู่อะ

เปลี่ยนแปลงรับคนเพิ่มหรือยังไงบ้างไหมครับ
ตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ว่าเรียกว่าโชคดี

เรียกว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งรุ่นพี่คนหนึ่ง

เฮ้ย จู่ๆโยนมาให้
เขาให้ทุนมาโดยมีเงื่อนไขอะไรไหม
หรือว่าให้ฟรีเลยอยากจะไปทำอะไรกับก้อนนี้ก็

อืมนี่คือ แหล่งเงินทุนเลย
ใช่ทำให้เราเราเดินต่อไปได้ในซี

แล้วมันสม่ำเสมอไหม

ถ้าเอาแค่มุมจากเป้เลยฮะ
ถ้าในเริ่มแรกที่เราคิดกันเนี่ย

คือเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรเลย

เป้เข้ามากี่ปีแล้วนะหกปี

มันเกิดตรงที่ว่าเรา เฮ้ยทำไปแล้วยังไงต่อวะแม่ง

คนสมัครน้อยเว้ยบางทีเฮ้ยคนดูน้อยเว้ย เฮ้ย อ๋อ

แบบเมื่อก่อนเราลง YouTube เนี้ยในยุคแบบที่ปังๆเงี้ย
ก็หลักหลักล้าน หลักแสนหลักแสนเออหลักล้านใช่

แล้วอะไรมันปลุกจิตวิญญาณอยากจะกลับมาทำ

คนที่หกเนี่ยเข้ามาเพื่อนคนที่หก
โชคดีตรงที่ว่าเขาเป็นผู้กำกับด้วย

เขาก็คุยถูกคอกับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็

ไฟท์คลับมีคนมาพนัน
มีคนมาแทงกัน
แทงหมายถึงแทงเงินนะแทงคู่นี้เอ้ย

สิ่งที่เราทำแก้มาตรงนี้ตั้งแต่แรกคือเลย

ฝั่งที่ชนะคือคนดูเห็นด้วยตาตนเอง

ใช่แต่เราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันอยู่แล้ว

แต่หน้างานก็เคยมีครั้งหนึ่งเหมือนกัน

เห็นโวยวายโวยวายกันข้างหลังครั้งหนึ่งนะ
แบบว่าเหมือนมีเรื่องไม่จ่ายตังอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วถ้าคนที่จะมาสู้คนจะมาขึ้นชกอะ

เกิดเราดูเราดูสภาพแบบ
เหมือนจะมีสารเคมีในร่างกาย

ตรงนี้เราก็พูดตรงว่าเราไม่สามารถไปไปตรวจสอบก็ได้

เรามีเวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือนเนี่ย เฮ้ยคุณต้องซ้อมมานะ คุณต้องฟิตมานะเรามีเคสมีเคสนะว่าเนี่ยเคยแบบพวกที่เมามาบางทีเมาท่อมเมาเบียร์หรืออะไรมาเนี่ย ครับ เออโอ้เอ
คุณอาจจะช็อกถึงเข้าถึงโรงพยาบาลได้นะ เตือนเตือนคอยจะพูดตลอดคุณต้องเตรียมร่างกายนะเตรียมมานะ อันนี้คือเราเตือนเขาก่อน

ไม่ได้จำกัดอาชีพใช่ไหมเป้

อ๋อเหรอ คือตอนมาสมัครนี่มีเครื่องกรอฟันมาเลย ใช่

ไลเนอร์หรืออะไรไม่แน่ใจนะคือเป็น character เขา

ผมว่าเขาเป็น character อีกด้านหนึ่งของเขามากกว่า

พวกฉีดหน้าฉีดอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมอ อ๋อ
ครู ตำรวจ

แล้วก็พวกวิศวกร
พวกประธานบริษัทนี้ ปลอมตัวมาเหรอ

ยังไม่มีใช่ไหมโอเคคงยังไม่มีต่อไป

เอาเด็กสุดที่เคยเจออายุเท่าไหร่

มอะไรวะเนี่ยมสองเหรอ มสามมสามมสาม

แล้วก็จำคู่ชกของเขาได้ไหม

หลายคนนะเขาชกมาสี่ห้าคนแล้วนะ

แล้วก็น่าจะอายุมากกว่ามากกว่าตัวเขาเอง
มากกว่าครับผมว่าเพราะสิบสี่นี่มันก็คือ

ปีขึ้นไป แต่ถ้าอายุต่ำกว่านี้อ๋อ

ใช่ และแม่เขาก็มาตลอด

แม่ก็สนับสนุนเลย สนับสนุน

มากสุดเลยอะ มากสุดน่าจะเป็น
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ใช่ ใช่ สองสามโอ้ห้าสิบสามเป็นรุ่นรุ่น รุ่นลุงแล้วนะ รุ่นอารุ่นลุงแล้วนะ

สองสามคนแล้วที่มา แล้วเรามองเห็น

หรือว่าเขา
บางคนก็ยังยังยังดีอยู่นะ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะ ยังรักษา

เขาเขาก็ต้องรู้ตัวว่าเอ้ยเขาไม่ไหวแค่นี้

พอมันเป็นการชกมวยก็หลีกเลี่ยง

น่าจะโดนฟันศอก
โดนฟันศอก ยี่สิบกว่าเข็ม
โดนตรงไหน แถ ก็ตรงนี้

แล้วพวกต่อยแล้วไม่จบอะ
ต่อให้ไม่มีการประกาศว่าแพ้หรือชนะ

หรือเคยได้รับแจ้งมาบ้างไหมว่า
เฮ้ยมันมีนะเว้ยเป้มีไหม

เหรอ คือจบที่สังเวียนเลย ใช่

เราคิดว่าจะเอาอยู่ปะวะจะมีปัญหาวะ

เพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเขาเขาเข้าใจดี อื

แล้วที่เนี่ย ผมว่ามันมีมนต์ขลังอืม
Fight Club ว่าคุณมาคุณคือลูกผู้ชาย
เวลาคนต่อยกัน คนห้ามคนที่เป็นกรรมการ
มันก็พอจะมองเห็นว่า ไอ้นี่โดนหนัก ดูน่าจะสู้ต่อไม่ได้
ความสำคัญคือคุณจะรีบเข้าไปแบบไปห้ามทัพยังไงอะใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะ
มันก็ต้องใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้
การดูการเช็คอาการเขา ต่อยต่อยไปเนี่ย คุณเริ่มหายใจทางปากแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยคุณเริ่มแบบเอ้ยมือคุณตกแล้วตาคุณลอยแล้ว
เขาโดนเปรี้ยงไปเนี่ยปุ๊บลุกขึ้นมาเราดูก่อนว่ามันเปรี้ยงขนาด
ไหนเปรี้ยงก็คุณลุกขึ้นมาได้หรือว่าเปรี้ยงแล้วคุณหลับไปเลย
ถ้าหลับไปเลยก็จบไปเลย ใช่แต่ถ้าคุณยังลุกขึ้นมาได้ จบเลย
ดูตาคุณเช็คแววตาคุณตั้งการ์ดได้การ์ดคุณหล่นหรือเปล่า
ถ้าขึ้นมาตกอย่างเงี้ยมันมัน มันมี แรงมีการเรียนอืม
คือเขาห้ามซ้ำอยู่แล้วใช่ไหมสมมติอีกฝั่งหนึ่งล้ม

ห้ามซ้ำอยู่แล้ว แล้วคนที่เป็นคนคอยไปห้ามอะได้รับการฝึกไหม?
ผมก็ไปไปเรียนมา ใช่ครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้อ๋อเป้เองก็ไปเรียนนะ อืม
มวยไทยอาชีพหรืออะไรผมไปอ่ากับ คุณโอลิเวอร์ที่เป็นกรรมการของ ONE Championship เมื่อ เมื่อสามสี่สี่สามปีที่แล้วนะผมก็ไปอบรมอะไรอย่างเงี้ย เบื้องต้น อ๋อ ONE Championship
คือเขาอบรมกรรมการ

ว่าต้องห้ามยังไงต้องดูอาการ นักชกใช่สอนเ
คนิคสอนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ที่เหลือมันก็ประสบการณ์ของเรา
แล้วหลังจากเนี้ยเอาพูดถึงปีหกหก

คนที่เคยดูไปแล้วตอนต้น

แล้วถ้าคุณกลับมาปี หกหก คุณจะตื่นเต้นแน่นอน
คุณจะสนุกมากกว่าเดิมแน่นอนมีไหมฮะ

กำหนดคนที่จะเข้ามาต่อยทัวร์นาเมนต์เนี่ย

ก็เราอาจจะดูคุณสมบัติที่คุณต้องมีความเป็น fighter

บางคนแม่งต่อยกันมาหกปีห้าปีไอ้ อ๋อ

มาเพื่ออยากระบายมันก็มี

กูเต็มแล้วกูอั้นแล้วกูจะไปไหนต่อ

กูอยากจะไปให้ถึงที่สุดเกินกว่าที่มึงวาง

เราก็เลยทำโปรเจกต์นี้เพื่อรองรับคนพวกนี้ อื
มันมีไฟท์ที่คนพูดถึงเยอะก็คือ

อยากถาม ถามเป้ว่า

ไปจัดขึ้นได้ยังไงสองคนนี้
เหยินโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาเริ่มมีชื่อมาแล้ว ใช่

เขาใช้ชื่อพี่เปาหมัดหนักอะไรอย่างนี้
เขามองว่าเฮ้ยมึงแบบคล้ายๆโจ๊กเกอร์นะอะไร อย่างนี้ ยิ้มยิ้มแบบเออ
เราก็เลยคุยคุยกับโจ๊กเกอร์บอกเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนชื่อนะ

อ๋อเราตั้งให้เขาเอง เราตั้งมึงต้องเหยินโจ๊กเกอร์

เกิดเลย เริ่ม ขึ้นมา อ่า เกิดเลยทีนี้เหยินโจ๊ก เกอร์มาดังเลยหัวเขียวมาเลย
ใช่ใช่ดังนั้นอ่าแต่กระแสตะยมทูตเนี่ยเขาเขามามากกว่า
ช่วงนั้นคือเขาแบบเริ่มแบบเซ็ตยงเซ็ตหย่ออะไรเริ่มแบบอ่าในติ๊กตง TikTok คือเขา มาแล้วเออ เออ
ส่วนผมก็จะแบบมีทีมงานที่จะคอยคอยสเกาหาหานักสู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะหาว่ามาเสนออะไรอย่างนี้พี่คนนี้ไหมอะไรอย่างนี้เจอคนนี้อะไรอย่างนี้
ก็เลยได้ตายมทูตมาเจอกับเหยินโจ๊กเกอร์

ผมก็อยากจะดูว่าคุณน่ะมวยดีแค่ไหนครับผม
เห็นคุณดังในไฟท์คลับเนี่ยผมอยากไปเจอคุณที่ไฟท์คลับเหลือเกินครับผม
คุณจะได้รู้ว่าเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหมอสองห่อใส่ไข่มันเป็นยังไงครับผม

แล้วพอ ต๊ะกับเหยินมาเจอกัน

หรือโอ้โหมัน hype มากมันบูมมาก

ใช่นั้นผมไปจัดที่ไฟท์คลับอยุธยา อื
ซึ่งมันเป็นต่างจังหวัดอะนะมันไม่ใช่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งวันนั้นเราก็คุยกันคนมาสักห้าร้อยก็โอเค

เออ อะไรอย่างเงี้ยพอมาคนมา สองพัน
กว่าคน เออ โอ้โหเกินไปเยอะเลยนะ

การดูบางคนก็มองไม่เห็นต้องดูในไลฟ์เอาอะไรอย่างเงี้ย
ถึงกับอยู่หน้างานแบบตัวเองต้องดูในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย

ก็ไลฟ์สดคนก็เข้าไปดู สองแสน

ใช่เราก็มันมาเยอะจังวะอะไรอย่างเงี้ย

ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป้เข้ามาใน Fight Club

มันเติบโตไปมากขนาดไหน
เราเปลี่ยนจากสมาคมเถื่อนสมาคมใต้ดิน
จนทุกวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างฮะ
วันแรกที่เราเริ่มเดินมันเหมือนก้าวกระโดด

แล้วแม่งก็ล้มลุกคลุกคลานคลุกคลานคลุกคลาน

เพื่อก็จดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ
ที่เราได้กรอกไปว่าช่วยเหลือสมาชิก
หรือว่าในการดูแลสาขาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย

และการขยับขยายสาขาของ Fight Club

ถ้าในยุคแรกเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่ว่าซ้อมขึ้นมา
คือกลุ่มเพชรเกษม กลุ่มตลิ่งชัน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
เห็นการเติบโตของเป้ตั้งแต่เข้ามาตอนแรกมาจนถึงทุกวันนี้
ตอนเด็กทำอะไรด้วยอารมณ์ทำอะไรด้วยความรัก
อยากต่อย กูอยากฟาดปาก ใครก็ได้ เจอได้หมด
พอมันขยายละคนรู้จักมากขึ้นเราก็ต้องระวังแล้วเออ
มันมีคำด่ามีคำวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาเออผมว่ามันมันเหมือนคนที่โตขึ้นเรื่อยๆ
ใช้เหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่ทิ้งวัตถุประสงค์เริ่มต้น
ของคนที่อยากปล่อยพลัง อยากชกคนแต่ไม่ได้เกลียดกัน
เออมันเป็นคนโตขึ้นจริงๆวันนี้ขอบคุณเป้มากนะครับ โอ้โห ขอบคุณครับ
ได้เห็นเยอะมากแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ ไม่ต่อยหน้าผม